ช่วงนี้มาตรวจสอบเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์กันหน่อยคุณผู้
บางทีกล้องหน้ารถมีไว้มันก็ดีเหมือนกัน

เป็นหลักฐานทำให้เรื่องบางเรื่องมันจบลงได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งโต้เถียงกัน
แล้วก็ถอยหลังมาชนรถที่เขาจอดต่อท้ายอยู่
แล้วไม่ยอมรับว่าเธอเนี่ยถอยไปชนก็มีการโต้เถียงไปโต้เถียงมา
สุดท้ายหลักฐานมันก็เป็นคลิปนะฮะ
เพราะว่าอีกคันหนึ่งเขามีคลิปเป็นกล้องหน้ารถเอาไว้ไปชมเลยครับ
ค่ะ นี่ฮะถอยมาแล้วนะครับนี่จังหวะนี้เลยครับ
คือยังไงก็ต้องชัดเจนและมีสัญญาณคือไฟท้ายรถเนอะ

ก็แล้วก็ไม่หยุดแบบนี้นะฮะ

โพสต์คลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถของตนเอง
ขณะกำลังขับรถอยู่ในห้างสรรพสินค้า
แล้วก็มีเหตุรถคันหน้าถอยมาชนรถของตนเองอย่างจัง

ว่าเหตุการณ์ก็ไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้นหรอกค่ะ

ทีนี้พอมีตัวแทนประกันมาถึงเนี่ยนะคะ
หญิงสาวคนนั้นก็กลับเล่าเหตุการณ์ตลปัดเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย
บอกว่ารถคันหลังเนี่ยเป็นคันที่ขับมาชน
ทั้งๆที่ภาพก็ปรากฏอยู่ในคลิปกล้องที่เราเห็นไปทั้งหมดแล้วนะคะ

ก็ติดต่อไปที่คุณมาวินสวภาพร

เรื่องนี้เนี่ยแน่นอนครับมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องหน้ารถอยู่แล้ว

แต่ก็เข้าไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอประเวศแล้วนะครับ
ส่วนค่าเสียหายก็ให้บริษัทประกันภัยรับผิดชอบ

แต่ว่าตัวเองติดใจตรงที่ผู้หญิงคนนี้เล่าเหตุการณ์

ทั้งที่หลักฐานมันก็ปรากฏอยู่แล้วเป็นยังไง
นี่ถ้าไม่มีกล้องหน้ารถนี่นะคะอย่างที่คุณทัศนัยบอกไป

เรื่องบางเรื่องมันก็จบลงด้วยหลักฐาน
บางคนนะฮะตอนก่อนเห็นคลิปเป็นอีกอย่างหนึ่ง

บางทีแค่บอกว่ามีกล้องนะ

เปลี่ยนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องเนี่ยสำคัญทีเดียว

ก็ฝากไว้เรื่องของการขับรถด้วยแล้วกันนะครับ